มาดูเรื่องของการปิดการจราจรกันบ้าง
นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจนครบานเตรียมปิดการจราจรระดับสอง
โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
บวนอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารในหลวงราชการที่ เก้า ค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะจะพิจารณาเปิดเส้นทางบางจุด
หลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธี
พลตรวจตรีเจรสันแก้วแสงเอก

และจัดการจราจรให้ประชาชนเข้าชมริ้วขบวน

และพระบรมราชสรีรังคาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

จากพระวิมารบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ไปบรรจุณฐานพุทธบันลัง

วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และฐานพุทธบันลังพระพุทธชินศรี
วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
โดยวันพรุ่งนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาล
จะปิดการจราจรเส้นทางต่างในระดับที่สอง
จำนวน ยี่สิบเจ็ด เส้นทางในเวลา สิบห้า นาฬิกา
อาทิตถนนโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
และถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ปิดทางขึ้นลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าจากแยกอรุณอมรินทร์
ถึงแยกผ่านพิภพลีลา

จากแยกผ่านพิภพลีลาถึงแยกผ่านฟ้าลีลาศ
รวมถึงถนนที่เชื่อมต่อกับถนนราชดำเนินกลาง

โดยจะมีการเคลื่อนขบวนในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ผ่านถนนเจริญกรุงเข้าสู่ถนนสนามชัย

ก่อนจะเลี้ยวเข้าสู่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
หลังจากนั้นจะเคลื่อนขบวนออกไปทางถนนเฟื่องนคร

ผ่านถนนราชดำเนินกลาง
อนุสาวรีประชาธิปไตย

และสิ้นสุดที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยในวันพรุ่งนี้
จะใช้แผนเดียวกับการดูแลในช่วงพระราชพิธีที่ผ่านมา

โดยใช้จุดคัดกรองทั้งหมด เก้า จุดตามแผนเดิม
จะตรวจบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด
ถ้าหากประชาชนที่สนใจจะเฝ้ารอชมริ้วขบวน
ก็สามารถเดินทางเข้าไปจับจองพื้นที่ได้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงก่อนเริ่มริ้วขบวน

จุดที่จะชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ซึ่งเป็นริ้วขบวนม้าสวยงามที่สุด

และถนนราชดำเนินกลาง
แต่หากทั้งสองจุดมีคนจับจองเต็มพื้นที่แล้ว
จุดอื่นก็ยังสามารถชมริ้วขบวนได้เช่นกัน
และหากประชาชนที่จะเดินทางมาชมริ้วขบวน
ขอให้เดินทางมาด้วยรถสาธารณะ

คาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการจราจรในพื้นที่อื่นค่ะ